ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค บาวแดงแจกต่ออีกร้อยคัน กับมอไซค์ Honda Click Line Limited Edition เพื่อให้พี่น้องชาวไทย

อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค

ร้อยคันต่อไปอาจเป็นของคุณ

เขาเริ่มรายการแล้วน้องใบตองคุณมามัวนับอะไรเนี่ย

นับเลขอยู่ใครคิดเลขเก่งบ้างช่วยดิฉันคิดหน่อย
ก็ได้นิดหน่อยนะแต่ผมไม่ค่อยชอบบวกไม่ค่อยชอบลบ
แต่ผม แต่ผมชอบคุณ
โอ๊ยเขาให้ช่วยคิดเลข
ไม่ใช่มาส่งหยอดมุกอะไรคุณผู้ชมแบบนั้น

คุณเนี่ยดิฉันนั่งนับอยู่เนี่ยวันนี้เราแจกรถมอเตอร์ไซคันที่
หนึ่งร้อยสิบ อุ้ย เฮ้ย
ลงทุนมูลค่าดิ มหาศาลเลยนะ มันเยอะมันมหาศาล
คิดไปมันก็ปวดหัวน้องใบตอง
อย่าไปคิดเรื่องนั้นเลยเพราะที่ผ่านมาเขาก็แจกเยอะ
แจกหนักแจกเรื่อยอยู่แล้ว
เอางี้ละกันถ้าอยากเป็นผู้โชคดีก็ส่งมาเรื่อย
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
เพราะเราจับจริงแจกจริงกับกิจกรรมบาว แดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพ ปีสอ งใช่ บอกเลย คิดอะไรก็ได้ แต่อย่าคิดไปเอง บาวแดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพปี สองแล้วส่วนใหญ่เราเป็นแบบนั้น
นะ คิดเองตลอด

แค่ทำตามกติกาให้ถูกต้องเท่านั้นเอง

แต่ว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี

ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็

สูงอีกสูงอีก

ลูกนี้ค่ะโอ้โหเยอะมากเยอะมาก

โอ้ย อ่า ได้แล้ว ได้
และผู้โชคดีได้แก่

จากจังหวัดพิศนุโลก
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

แจกกันไปหลายร้อยคันแล้วนะ
โอ้โหมูลค่ามหาศาล
คันแจกแบบนี้ทุกวัน ครับ

ยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม
อันนี้คือดีต่อใจดีมากๆจริงๆ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมนะรีบเลย

บีบส่งแล้วรีบส่งมายิ่งส่งมาก
ยิ่งมีสิทธิ์มากเพราะว่าบาวแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ส่วนตลอดข่าวของเราก็ห้ายืนหนึ่งยืนหนึ่ง

เล่ากันแบบขำฮามีทั้งสาระบ้างนิดนึง

ให้สนุกสนานกันไปแบบนี้นะครับ

ซึ่งมีอะไรให้ได้ดูให้ได้สนุกกันบ้างนั้น

ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ

ย้ำตรงนี้นะว่าสามารถส่งฝามา
ร่วมสนุกได้กันต่อนะทั้งฝาคาราบาลแดง

ต่อไปอีกหนึ่งร้อยคัน
โอ้โหใจดีจริงเลยนะครับ